จงอางยักษ์เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในพื้นที่ปากใต้ครับ
จันทบุรีก็มีจงอางยักษ์ใหญ่เหมือนกัน
และรอบนี้เนี่ยมาสามเมตรกว่า
ฮะตัวเบอร์เริ่มเทิม ไหนอะไหนอะเออพี่ต้น
อะไรฮะ พี่รู้ไหมว่าจะจับจงอางเขามีคาถา
คาถาจับงูเหรอ ใช่ค่ะคาถาจับจงอางโดยเฉพาะเลย

จงอางหน้าจงเงย

ผมแสดงโชว์รอคอหักอยู่แล้ว

การจับงูจงอางที่อยู่ข้างล่างก็ลำบากแล้ว

ยอมตาย ตายตรงนี้เลยดีกว่า

แค่โผล่แล้วมันล่วงลงมาใส่หัวเราเนี่ย

สรพิษวิทยาภาคตะวันออก

ต้องอันเชิญมันลงมาอีกทีสองท่าน

กับพี่สุทัศน์โทบุตรดี

ที่จันทบุรีมาบ้านเลขที่แปด

หนึ่งตำบลรำพันธ์อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

กว่าจะเห็นข้างบนก็รู้สึกรู้สาแล้วว่ามันใหญ่

ใหญ่โตขนาดนี้ไม่รู้ว่ามันหนีอะไร
หรือมันตั้งใจจะไปกินอะไรที่อยู่ด้านบน

นี่จงอางใหญ่ไม่ใช่มีเฉพาะปากใต้
จงอางจันทร์ก็ใหญ่โตมโหลานเหมือนกัน

ไอ้คาถาอมจงงังอันน่าจงเงยอะ
พูดเล่นนะเดี๋ยวคนไปท่องตามแล้วไปจับ

คุณสุภโชค งูงูทุกชนิดอย่าไปใกล้กับมัน

ใช่นะครับยังอยู่ที่เรื่องของ
จันทบุรีมาที่ปราจีนบุรี

แต่รู้ว่ามีจงอางในย่านนี้ก็เลยเชิญเจ้าหน้าที่มา
ตอนเจ้าหน้าที่มาก็ พยายามจะยื้อยื้อยื้อเอ้ยมาแล้วนู่นไง

ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวตะกี้อีกต่างหาก เหรอ

ไอ้นี่นี่ และตัวใหญ่มากฮะ

เหตุการณ์นี้เป็นภารกิจของกู้ชีพดงขี้เหล็ก
อาสาพิทักษ์งูจังหวัดปราจีนบุรี
แต่สุดท้ายสามารถจับเจ้างูตัวนี้ได้นะครับ
มันบุกบ้านเลขที่ สิบสี่ทับหนึ่งหมู่สิบ
ที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีฮะ
อืม ตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง ฮะ น่ากลัวมาก พักกันสักครู่